คุณผู้ชมฮะอีกเหตุใหญ่เหตุหนึ่งเกิดขึ้นที่กาฬสินธุ์นะครับ
เพราะว่าผู้ชายคนหนึ่งระแวง
ระแวงว่าคุณตาวัยเจ็ดสิบสามปีจะเป็นชู้กับเมียเขา
ก็เลยบุกไปยิงกลางอกเลยและแค้นนี้นอกจากการยิงแล้วตีเข้าไปที่ใบหน้าด้วยนะฮะ
ตีใบหน้าจนเสียชีวิตอยู่ภายในเถียงนาแบบนี้
นี่คุณแล้วคือมีการเอามุ้งมาพันคอมาพันตรงหัวด้วย
เหมือนแค้นอะไรคุณตานะฮะอย่างหนักนะฮะ
ที่เกิดเหตุอยู่บริเวณเถียงนาในพื้นที่หมู่สี่ตำบลดอนจานอำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ
เจ้าหน้าที่ตรวจสอบศพของนายวิจิตรพานประดับอายุ เจ็ดสิบสาม ปี
ถูกยิงเข้าที่หน้าอกหนึ่งนัดใบหน้าถูกตีด้วยของแข็งนะครับ
ในที่เกิดเหตุมีร่องรอยการต่อสู้สิ่งของกระจายเกลือเลย

ตำรวจสพดอนจานสอบสวนจนพบผู้ต้องสงสัย
ก็คือนายพัศธรวัยราบุตรหรือต้าอายุ สี่สิบสอง ปีคุณ
อาศัยอยู่ภายในบ้านห่างจากที่เกิดเหตุแค่ร้อยเมตรนะฮะ
พบบาดแผลที่ลำคอและแผ่นหลังของนายต้าด้วยนะครับ

ทีนี้นายต้าจำนวนด้วยหลักฐานสารภาพว่าเป็นคนลงมือฆ่าตาวิจิตร
เพราะระแวงว่าผู้เสียชีวิตจะเป็นชู้กับภรรยาเขา
จึงไปหาปืนมาจากคนรู้จักครับ
เมื่อสบโอกาสจึงบุกเข้าไปที่เถียงนาและก่อเหตุโดยจะนำปืนเนี่ย
โดยได้นำปืนไปโยนทิ้งลงสระน้ำข้างบ้าน

ระหว่างตำรวจเข้าตรวจสอบยังตีเนียนครับเดินไปถามชาวบ้านว่า
ตำรวจเขามาทำอะไรกันคนเนี่ยทำไมมากันเยอะแยะเลย
ตำรวจนะจับกลุ่มตัวได้สอบสวนสุดท้ายสารภาพแหละครับ

นอกจากใช้ปืนยิงแล้วก็ใช้ด้ามปืนนี่แหละครับ
ในการที่จะทุบเข้าที่ใบหน้าของคุณตาอีก
คือทุบก่อนแล้วค่อยยิงซ้ำนะฮะ
ต่อมาผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปพบกับภรรยาของผู้เสียชีวิต
เล่าให้ฟังว่าวันเกิดเหตุคือ ยี่สิบเจ็ด ธันวา
ปปลุกสามีที่เถียงนาเหมือนทุกวันเลยทุกเช้าเลย
เข้ามาดูเห็นสามีนอนอยู่แต่มันมีอะไรผิดปกติครับ
มีมุ้งเนี่ยมัดอยู่ที่คอทีนี้เธอก็เลยดึงมุ้งออกจากคอ
โอ้โหเห็นเลือดแห้งติดอยู่ที่หัวแล้วก็ที่หน้าอก
เรียกหลานมาดูแล้วก็แจ้งตำรวจสุดท้ายสามีของเธอถูกทั้งทุบหัว
ทั้งยิงทะลุอกนะครับซึ่งตัวผู้ก่อเหตุตัวเธอแล้วก็สามี
ก็คือผู้เสียชีวิตเนี่ย ได้มาช่วยกันทำนานะครับ
คือเหมือนกับให้ผู้ก่อเหตุมาช่วยทำงานนา
แล้วที่ผ่านมาก็เลี้ยงดูผู้ก่อเหตุอย่างดีเลยนะ
คือคุณตาคุณยายก็ให้ผู้ก่อเหตุมาช่วยทำนา
เลี้ยงดูอย่างดีรักเหมือนลูกดูแลกันมากว่าสี่ปี
ใช่ และยังสร้างบ้านแล้วก็ซื้อที่ดินให้นายต้าอยู่อีกนะครับ
หลังจากนั้นก็เปลี่ยนไปเพราะว่ามีปัญหาเรื่องของบ่อน้ำที่อยู่ในที่ดิน
แต่ก็ไม่คิดถึงขั้นฆ่ากันตายไม่คิดว่าจะเกิดเหตุการณ์ฆ่ากันตาย
ทีนี้ถามคุณยายว่าจะเอายังไงคุณยายบอกถึงแม้แต่ก่อนเคยรักเป็นลูก
แต่ตอนนี้มาก่อเหตุจะต้องให้ดำเนินคดีให้ถึงที่สุดครับ
ฟังเสียงคุณยายนะฮะ
บ่มีเงินมีสั้นเนาะ ย่าให้อยู่น้ำสามสี่ปี ฟรีๆเบิดครอบครัวเลยมาอยู่กินเพราะยายตาเราใจดีเพราะเถียงไผพิษไผแต่ไปอยู่น้ำพอเฒ่าในเมืองก็บ่เคยพอเฒ่าพอตาหักเราคือหยัง มันขาได้จังไหนจังหวะ เนี่ยค่ะคุณผู้ชมหลังจากที่คุยกับคุณยายเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะ
ก็ไปที่บ้านของในต้าด้วยคือไปถามไปถามญาติญาติอะไปถามญาติญาติ
รวมถึงไปถามทางฝั่งญาติของคุณตาด้วยนะคะ
คือเขาบอกว่าญาติญาติเนี่ยนะเขาบอกว่าในต้าน่ะ

ไม่รู้ว่าจะเกิดอาการทางจิตประสาทหรือเปล่า
คือเป็นผลข้างเคียงไงต้าอาจจะไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดด้วย
แล้วต้าก็คงจะหวาดระแวงแหละคิดว่าคุณตาเนี่ยจะมาเป็นชู้กับภรรยาต้า
แล้วตอนนี้ถามว่าแล้วเมียของเมียของต้าเขาบอกว่าจริงคือไม่ได้อยู่ด้วยกันนะ
เพราะว่าโดนในต้าทำร้ายร่างกายอยู่บ่อยเมียก็หนีไปอยู่ต่างประเทศแล้ว
ทุกวันนี้ต้าอยู่กับลูกสาวอยู่กับลูกสาวอีกสองคนก็รวมแล้วเป็นสามคนนะคะ
แล้วไปหวัดระแวงกันเรื่องเป็นชู้ยังไงนะ
ก็นี่ไงเลยไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่าเรื่องของยาเสพติดหรือเปล่า
แล้วเหมือนกับคิดไปเองด้วยหรือเปล่าแล้วต้าก็ต้องโดนดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ นะครับ